ทีนี้ก็มีความคืบหน้าตามลำดับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครปฐม
คืนวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ที่มีคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์กันมา
แล้วก็ไปประกบยิงพ่อค้าขายยำลูกชิ้นนะคะ
ขณะที่เขากำลังอยู่กับภรรยา
แล้วก็กระสุนเข้าที่ศีรษะสองนัดจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นแยกไฟแดงตรงข้ามโรงแรมเวลถนนหน้าวังอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
นี่ค่ะเป็นภาพช่วงจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
กำลังกลับบ้านกับภรรยาขี่รถจักรยานยนต์กันไปคนร้ายมาประกบเลย
ยิงใส่ศีรษะไปสองนัดเลย
คือบ่ายวันนี้ค่ะครอบครัวได้มีการประกอบพิธีชาปนกิจให้กับผู้เสียชีวิตแล้วนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายพศธรทิชาอารยาหรือในบุ๊กอายุสามสิบปี
ก็ที่วัดในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมล่ะค่ะ
วัดพระงามพระอารามหลวงนะคะ
ทางครอบครัวญาติญาติเพื่อนก็ช่วยกันเตรียมสถานที่ชาปนกิจศพ
แล้วก็ไปร่วมพิธีชาปนกิจค่ะ
พ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่าวันนี้ไปเจอตำรวจมานะคะ
ครอบครัวก็มั่นใจว่าตำรวจจับคนร้ายได้แน่
เพราะตำรวจบอกว่าเตรียมขออนุมัติศาลออกหมายจับคนร้ายทั้งสองคนแล้ว
พ่อบอกว่า มูลเหตุที่คนร้ายมาประกบยิงขนาดนี้เนี่ยนะ
แล้วก็ยิงใส่หัวสองนัดเลยเนี่ยนะน่าจะเป็นเรื่องของการล้างแค้นนะคะ
แต่ก็โอ้โหพ่อบอกว่ามันต้องทำกันขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยค่ะ
สภาพศพกระสุนทะลุหลังใบหูไปหนึ่งนัด
แล้วก็ที่ศีรษะทะลุเบ้าตาไปอีกหนึ่งนัด
เป็นปืนเก้ามอมอนะคะมีปลอกกระสุนสองปลอกตกอยู่ในที่เกิดเหตุ

ถ้ามันเป็นเรื่องล้างแค้นเนี่ยสิบกว่าปีมาแล้วเนี่ยมันเกินไปไหม
แต่ยังไงก็ถือว่าลูกชายชดใช้กรรมก็แล้วกัน
นี่นะคะคาดว่าอาจจะเป็นเหตุที่ไปยิงในเต้ยเมื่อสิบสามปีก่อน
แต่พ่อบอกว่ามันเป็นเรื่องของการป้องกันตัวนะ
เพราะว่าในเต้ยเองที่ถูกยิงเมื่อสิบสามปีก่อนเนี่ย
ชักปืนออกมาก่อนบุ๊กก็เลยยิงออกไปป้องกันตัว
อันนี้คือเหตุการณ์เมื่อสิบสามปีก่อนนะคะ
ก็เลยคาดว่าเป็นเรื่องนี้หรือเปล่า
ที่คนร้ายก็มาก่อเหตุเพราะว่ามาล้างแค้น
มขัดแย้งในอดีตมันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
คือในบุ๊กเนี่ยทะเลาะกับวัยรุ่นในพื้นที่
แล้วก็ยิงคนตายไปหนึ่งคนชื่อในเต้ย
ในวันเกิดเหตุมีน้องชายในเต้ยชื่อในโจ
เป็นคนขี่รถให้ในเต้ยซ้อน
ก็หมายความว่าคู่อริของในบุ๊กที่เหลืออยู่คนเดียว
อาจจะย้อนกลับมาเพื่อล้างแค้นหรือเปล่า
นี่คือคาดว่าเป็นเหตุนี้นะคะ
พ่อก็เลยอยากจะถามคนก่อเหตุว่า
จิตใจทำด้วยอะไรมันโหดเยี่ยมเกินไปไหม
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้นะคะ
ถ้าจับได้เนี่ยคนร้ายจะมาขอโทษ
จะมาขอขมาพ่อก็พร้อมนะคือพร้อมจะให้อภัย
แต่ก็ต้องรับโทษตามกฎหมายล่ะค่ะ
ตลอดสิบสามปีที่ผ่านมาพ่อบอกว่าไม่ได้มีวี่แววเลย
ว่าทางฝั่งคู่อริจะมาล้างแค้น
มีแค่เพื่อนของน้องบุ๊กมาเล่าให้พ่อฟัง
ว่าก่อนที่ในโจจะปิดเฟซบุ๊กไป
มีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คของในโจเอง
บอกว่าแค้นสิบปีก็ไม่สาย โพสต์ทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้นะคะ พ่อก็เลยเล่าย้อนให้ฟังพ่อของผู้เสียชีวิตเล่าย้อนให้ฟังว่า
ธันวาคมที่ผ่านมา พ่อน้องบุ๊กและน้องบอสลูกชายพ่อสองคนเนี่ยนะ
พร้อมด้วยหลานชายอีกหนึ่งคนไปกินหมูกระทะกัน
พ่อก็ชวนลูกถ่ายรูปเป็นที่ระลึกค่ะ
เพราะว่าโอ้โหเจ็ดแปดปีแล้วไม่เคยถ่ายรูปด้วยกันเลยแม้แต่ครั้งเดียว

คุณพ่อบอกว่าก่อนจะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูป
โทรศัพท์มือถือที่พ่อใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อ
หน้าจอแตกเฉยเลยนะคะ มีเสียงดังแกรกครับ
พ่อบอกว่าพ่อเป็นคนระวังมากนะ
ดูแลมือถือรักษาของเป็นอย่างดีนะ
พ่อก็ไม่คิดว่ารูปสุดท้ายที่ได้ถ่ายรูปร่วมกันกับลูกชาย
ก็คือเนี่ยรูปที่ไปกินหมูกระทะกันแล้วหน้าจอมือถือก็แตกอะค่ะ
พ่อบอกว่าก็วันนี้พิธีชาปนกิจศพน้องบุ๊กลูกชาย
ก็เป็นการส่งน้องบุ๊กเป็นวันสุดท้ายนะคะ
นี่คือพ่อก็เล่าให้ฟังเปิดรูปให้ดูทางมือถือเห็นไหมคะ
หน้าจอมือถือพ่อ ร้าวแตกเนี่ย
พ่อคือคุยกับทีมข่าวของเราไปน้ำตาไหลไปนะคะ
พ่อบอกว่าก่อนที่น้องบุ๊กจะเสียชีวิตนะคะ
พ่อได้ใช้ชีวิตกับน้องบุ๊กแค่ยี่สิบวัน
เพราะก่อนหน้านี้เจ็ดแปดปีพ่อไม่ได้อยู่กับน้องบุ๊กเลย
ก่อนเกิดเหตุน้องบุ๊กก็กำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่
ยำลูกชิ้นตามตลาดนัด
พ่อเคยตามลูกไปขายของนะคะ
มารู้ว่าลูกเสียชีวิตโอ้โหพ่อบอกว่าก็เห็นว่าลูกอุตส่าห์
เริ่มต้นชีวิตใหม่ทำมาหากิน
ไปขายของในตลาดคือตั้งใจอะ
ทีนี้สิ่งที่พ่อของน้องบุ๊กเป็นห่วงก็คือ
หลานของพ่อลูกชายของน้องบุ๊กค่ะอายุแค่เจ็ดขวบนะคะ
ก็ต้องมากำพร้าพ่อตั้งแต่ยังเล็ก
คือลูกชายของผู้เสียชีวิตก็บวชเนรนะคะ

คุณพ่อมองว่าเขาไม่น่าจะทำถึงขนาดนี้นะครับ
เพราะว่าสิบสามปีครั้งที่แล้ว
น้องบุ๊กก็ได้ชดใช้กรรมในสิ่งที่เขาเกิดแล้ว
เพราะว่ามันก็นานแล้วนะฮะสิบสามปี

แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขา

เพราะว่าเขายิงน้องบุ๊กเนี่ย
ยิงในในส่วนที่น้องบุ๊กไม่มีทางที่จะต่อสู้ได้เลย
แต่สิบสามปีที่เกิดขึ้น
น้องบุ๊กลักษณะป้องกันตัวนะฮะ
วันนั้นเขาชักปืนออกมา
แล้วน้องบุ๊กก็ยิงสวนไป
ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่เหมือนกับ

เพราะว่าโหลงมายิงจ่อยิงหัวสองนัด

เพราะถ้าเกิดเขาได้รับผลที่เขาทำนี่ก็ โอเค
ก็ให้เขาได้รับผลการกระทำของเขาไป
เสียใจครับที่ได้เจอลูกครั้งสุดท้าย
ได้มีความสุขด้วยกันครั้งสุดท้าย
แล้วก็มาจากกันแบบนี้
คุณพ่อปกติคุณพ่อก็ไม่ได้อยู่กับเขานะครับ

ก็มีพิธีชาปนกิจจัดพิธีในสารานะคะ
ไม่ได้จัดที่หน้าเมนก็มีญาติมีเพื่อน
มาร่วมแสดงความเสียใจนะคะ

ตัวผู้เสียชีวิตเองเขาเป็นคนอัธยาศัยดี

ในพิธีก็มีลูกชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
ขวบก็บวชหน้าไฟให้กับพ่อนะคะ

เหตุการณ์นี้นะคะลักษณะการเกิดเหตุเป็นแบบนี้ค่ะ
คือคนร้ายเนี่ยมากับสองคนเป็นผู้ชายนะคะ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์สีเทา
ประกบด้านขวาของผู้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งพยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
เห็นคนร้ายขี่ตามรถจักรยานยนต์ของผู้ตายมา
พอไปติดที่แยกไฟแดง
คนซ้อนท้ายอะค่ะผอมสูงใส่แมสสีดำ

แล้วชักปืนมาจ่อยิงเข้าหัวเลยนะคะสองนัด
ทีนี้คนร้ายก็ขึ้นรถ
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีกันไป
แต่ว่ารถของคนร้ายอะค่ะ